ระยะที่คนไทยกำลังเฝ้ารออยู่ว่า
การช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมา

แล้วจะช่วยโดยวิธีการใดออกมา
มีคำถามจากคนไทยเยอะเลยครับว่า

เราควรจะถอดบทเรียนอะไรได้บ้าง

เกิดขึ้นซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก

เรามีถ้ำเยอะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง

ฉะนั้นแนวทางในการที่จะปฏิบัติ
ในการที่จะดูแลในการที่จะป้องกัน

หลายคนบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นเหตุ
ที่จะทำทำให้จัดระเบียบใหม่

ออกมาอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ว่า
เราควรจะมีมาตรการใหม่

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาอีก
ท่านเป็นอดีตอธิบดี
กรมอุทยานแห่งชาตินี่แหละครับ

ในฐานะท่านเป็นเป็นเจ้าของพื้นที่
เคยดูแลถ้ำหลวงแห่งนี้มา
ตอนนี้มีสองทฤษฎีที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่า
จะต้องมั่นใจในความปลอดภัย
แต่ขณะนี้มันมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่า
ถ้าน้ำฝนตกเทลงมามาก

ถ้ามันท่วมมากเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไง
ฉะนั้นระหว่างทฤษฎีรอเพื่อความปลอดภัย
กับดำเนินการเสียตอนนี้ในฐานะท่านเป็นเจ้าของ
เคยดูพื้นที่ตรงนี้ท่านคิดว่ายังไง

เป็นถ้ำที่ตั้งมาเป็นวรรณอุทยานแห่งชาติโดยบังเอิญ
คือเมื่อก่อนนี้ฝรั่งเขาเข้ามาท่องเที่ยว

ผมก็ทำงานอยู่เชียงรายอยู่ยาวมา ยี่สิบ กว่าปีตลอด

มาเข้าในมาเที่ยวอันเนี้ย ก็ให้ไปตั้งเป็นหัวหน้า
เพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย

แล้วบางครั้งก็มีพระทุดงเข้าไปเที่ยว

ไม่มีเจ้าที่คนใดเข้าไปสำรวจ อะไรเลย ว่า อ๋ออ๋ออ๋อ

หน้าแล้งหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเปิดโล่ง

เราก็อาจจะเอาต้องการความรู้จากเขา ครับ
เอามาปรับประยุกต์เป็นเขียนแผนที่อะไรอย่างเงี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า

คือณวันนี้เรายังไม่รู้ว่า

ถ้าฝนตกมากจริง

อยู่กันในทุกวันนี้ จะอยู่ได้ไหม ครับ

ผมให้สอบถามลองถามหน่วยซีนสิ
มันมีขีดน้ำอยู่ไหมห้อง โถงเนี่ย อ่า
ปกติน้ำมันท่วมสูงระดับไหนมันจะมีขีดน้ำอยู่

แต่น้ำวันนี้ห่างจากเท้าเด็กประมาณสองเมตรกว่าในทีวี

วันนี้เนี่ยคือต้นฝนนะขณะนี้ ฮะ

แล้ววันนี้ชัดเจนว่าน้ำเข้าสองทางแล้วล่ะ
น้ำวิ่งสวนกันทิศใต้ขึ้นเหนือที่เหนือลงใต้

คือสูบออกเนี่ยสู้ได้
แต่ต้องปิดให้มิดน้ำที่ไหลเข้า ถ้ำเนี่ย วันนี้ อ่าอ่า อ่า
บริเวณผาน้ำห้วยน้ำตันกับ ต้นมะกอกเนี่ยโอเค ฮะ

ช่วยกันสูบออกทำน้ำอะไรก็สูบ
แต่ไอ้ลำน้ำ ลานนมสาวอะไรเนี่ยยังไหลอยู่
ฉะนั้นคำถามที่ว่าถ้าฝนเทลงมามากในน้ำฝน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
เด็กไม่สามารถอยู่ได้เนี่ยไม่มีใครตอบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่

อาจจะเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ก็ไม่รู้
ไม่มีใครรู้ได้เพราะหน้าฝนไม่มีใครสำรวจ
ปิด เราปิดตลอดตั้งแต่กรกฎามาเป็นต้นมาถึงตุลาคม
ไม่มีใครรู้ปริมาณน้ำเท่าไหร่ แต่วันนี้เรารู้ว่าไอ้น้ำที่เข้าถ้ำเนี่ย มันมาจากลำห้วยผาฮีผาหมีละหลังครับ อ่า
แล้ววันนี้เขาเข้าไปอุดเจอทางน้ำสองร้อยเมตรเขาเข้าไปอุดวันนี้รองอธิบดีท่านจงคล้ายก็เข้าไปอุดต่อเอากำลังไปสองร้อย
เข้าไปค้นหาที่ห้วยน้ำน้ำข้างที่ไหล ที่เด็กอยู่เนี่ยที่น้ำเข้าตรงนี้ อ่า
ถ้าไม่มีใครรู้แปลว่าไม่มีหลักประกัน

ไม่มีหลักประกันว่าน้ำจะไม่ท่วมทั้งหมดตรง

ถ้าเป็นทฤษฎีนี้ทฤษฎีที่จะต้องรีบ

ค้นหาอุโมงค์เนี่ยถ้าเจอก็โชคดีไปมันทะลุถึงกันได้แต่วัน นี้ ตันหมดตัน หมดกว่าจะขุดกว่าจะเจาะ จะทันกับออกซิเจนหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ท่านผู้ว่า ฮะ ตันหมดอืม ฮะ

น้ำโถหนึ่งโถสองโถสามลดทั้งหมดเดินได้
แต่ยังมีเฉพาะลานนมสาวที่เด็กอยู่แค่นั้น
ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าจะต้องเร่ง

การเอาคนออกที่เด็กอยู่ในสภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่เนี่ย
ดีกว่าเอาเด็กออกในสภาพที่ติดเชื้อมั่ง

ครับทีนี้จะเป็นกลางวันหรือกลางคืน
ถ้าเข้าไปช่วยกลางวันกว่าจะเอาออกมาได้ก็เป็นกลางคืน
ถ้าบุกเข้าไปช่วยถ้าไปช่วยกลางคืน
กว่าเด็กจะเอามาปากถ้ำได้ก็กลายเป็นกลางวัน
ฉะนั้นทฤษฎีอันไหนมันควรจะมากกว่า
คือผมถามว่าเอ๊ะมันทำไมกลางวันกลางคืนต้องเอาเป็นกลางวัน
เพราะเข้าไปมันมืดเหมือนกันหมด ในถ้ำเข้าไปแล้วมืดกันหมด ไม่ อ๋อมืดเหมือนกันหมด ครับ
ออกมาสว่างพอดี ไปกลับหกชั่วโมง
ก็สะดวก ใช่ ถ้าเราเข้าไปกลางวันออกมากลางคืน มันจะติดขัดฝนตกด้วยอะไรด้วยจะยุ่ง พอก็ขนบิน อืม
อย่างนี้ คาดการณ์นะ ฮะฮะ ฮะฮะในหลักการนะอะทีนี้กลับมาในฐานะที่ผมโปรยไว้เมื่อกี้ว่า ในฐานะอดีตอธิบดี กรมอุทยาน

อุทยานแห่งชาติเขลผาจริงๆประมาณ หนึ่งร้อยสาม ถ้ำวนอุทยาน หกสิบหก ถ้ำ ฮะ
มีข้อเสนออะไรที่ไม่ควรจะให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้อีก
คือวันนี้นะฮะฤดูกาลบ้านเราเนี่ยมันแปรเปลี่ยนหมดแล้ว
ดีตเนี่ยมันตามเวลาเชี่ยเชี่ยฤดูฝนเนี่ย ฮะฮะ
ปีนี้เชียงรายเนี่ยเมษาฝนตกหนักเลย เมษาพฤษภาเนี่ยเนี่ย อืม
ถ้ำหลวงเนี่ย เด็กเนี่ยเขาเคยมาเดือนนี้เหมือนกัน
ไม่มีน้ำไงคือเพราะฉะนั้นวันนี้ทั่วประเทศ
อุทยานมากมีเฉพาะที่ลำน้ำปลายแค่นั้นเอง ครับ

และถ้ำที่ใหญ่ที่สุดวันนี้ยาวที่สุดก็อยู่ที่ทุ่งแสลงหลวงพิษณุโลก

คราวนี้อุทยานเนี่ยเขามีการดูแลจัดการที่ดี
ต้องผ่านการสำรวจในอุทยาน
น้ำเข้าฤดูไหนอะไรยังไงยังไงยังไงต่าง
ตอนนี้ประเภทของคนเข้าถ้ำก็มีหลายประเภท

ประเภทเจตนาที่มาถ้ำโดยตรงเนี่ย
อย่างนี้เขาเตรียมพร้อมอุปกรณ์เขาไปใช้
เสบียงหา น้ำเนื้อเสื้อผ้า เขาเตรียมมาเผื่อเขาหลงอะไรเงี้ย อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ประเภทไม่เจตนาตามกลุ่มมาวิ่งไปวิ่งมา
บ่นไประหว่างทางบ่นโอ้ไม่ดีไม่นู้น
คือไปตามตามกรุ๊ปทัวร์เขาไม่ชอบ
แต่ก็เดินตามเข้าไปแล้วบ่นไปด่าไปก็มี

ถ้าคนอยากจะไปดูถ้ำต้องศึกษาดูก่อน
ถ้ำเนี่ยประเภทไหนยังไงสภาพยังไง

นกค้างคาวไม่มีขี้รถหัวมั่งอะไรมั่ง
ต้องเตรียมหมวกอะไรแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน อืมอืม
คราวนี้เนี่ยกรมอุทยานแห่งชาติผมก็เรียนท่านอธิบดีไปแล้ว

ไฟเนี่ยอาจไปทำให้แมลงบางที่ตาบอดตาฝ้าตา

เคยอยู่มืดมาตลอดแล้วไปติดไฟสว่างหมด
มันก็มีผลกระทบต่อสัตว์ที่อยู่ในนั้นด้วย

คือคนสะดวกแต่สัตว์อันตรายของเขา

ยกเว้นนักสำรวจมืออาชีพที่เขาไปทำเป็นแผนการวิชาการรูปการ

แต่คนทั่วไปเนี่ยเราไม่ควรปล่อยเขาลึก

เป็นล้านไร่ตกต้นน้ำห่างมาเป็น สามสิบสี่สิบ กิโล

ปิดถ้ำช่วงไหนเปิดถ้ำอันนี้เขาทำกันอยู่แล้วใช่ไหม
ผมก็เรียนท่านอธิบดีว่าขึ้นอยู่นโยบายท่านนะผมบอกสามสิบเมษาปิดเลย

หน้าฝนปิดเลย สิ้นฤดูสงกรานต์เนี่ย ปิดเลยสามสิบเมษาพอไม่ต้องแล้ว
พฤษภามิถุนากรกฎาปกติปิดมิกรกฎา
ฝนมันช้าเอาก่อนสองเดือนเลยไม่เป็นไรปิดเลย
เป็นมาตรฐานทั่วประเทศเพราะฤดูกาลมันไม่แน่นอนแล้ววันนี้เอาก่อน

คนเชื่อไหมเวลาปิดถ้ำมันดูเจ้าหน้าที่ดูกันพอไหม
ปิดถ้ำแต่ว่าแต่ว่าคนก็เล็ดลอดเข้าไปอย่างถ้ำหลวงเนี่ย
ก็ไม่ใช่อนุญาตให้คนเข้าไม่ใช่เหรอ
คืออย่างนี้ฮะอุทยานเนี่ยมันแน่นอนเขามีพิทักษ์ป่า

เราจะต้องเจียดงบปกติของอุทยานเอามาให้วรรณอุทยานใช้

อุทยานนี่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ตั้งแต่ประมาณ ห้าหมื่น ไร่ขึ้นไป อ๋อ
วนอุทยานตั้งแต่ห้าหมื่นไร่ลงมา อาจจะ พันไร่สองพันไร่ ฮะ เป็น
ไม่มีลักษณะเด่นงามมากตั้งเป็นที่สำหรับบางครั้งส่วนใหญ่เราจะตั้ง
เพื่อป้องกันรักษาป่ากลุ่มนั้นเอาไว้ อืม
เร็วที่สุดคือประกาศเป็นวรรณอุทยานอำนาจอธิบดี จากนี้ไป
จากนี้ไปควรจะเข้มงวดกวดขันยังไง
ละหนึ่ง สามสิบเมษาปิดเลยทุกถ้ำ
ถ้ำที่คนไปท่องท่องเที่ยวอย่างแถวแถวภาคใต้ภาคใต้นี่ก็ก็ปิดหมด
ปิดหมด อย่าไปเห็นแก่รายได้มัน
คือผมบอกเลยฤดูกาลมันไม่แน่นอนแล้ววันนี้ไง นะ อืมอืม
เมษาเนี่ยยังเล่นสงกรานต์เที่ยวเที่ยวเชียงรายฝนตกทั้งวันทั้งคืน

พฤษภาจะดับไฟป่างอมพลาหมดไม่ต้องกินต้องนอน

ฝนก็มาเร็วน้ำใต้ดินซับน้ำอะไรต่างๆก็มาเร็ว
ฝรั่งที่เขาชอบท่องเที่ยวแบบผจญภัยเนี่ย
ส่วนใหญ่เวลาดื้อเนี่ยคนไทยกับฝรั่งใครดื้อมากกว่า

คือคนไทยเราเนี่ยไอ้คนดูแลมันก็ดื้อเหมือนกัน
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไปไอ้คนเข้าก็
อะไรอย่างเงี้ยแต่ฝรั่งเนี่ยเขาดูกติกาเขา

คือการศึกษาเขาดีเขามีมารยาทไง
เขาเป็นคนต่างถิ่นแต่คนไทยไม่ได้
เส้นใหญ่คนนู้นเส้นใหญ่คนนี้มันมันปัญหาเยอะฮะฮะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อตอนต้นท่านดำรงพิเดช
ท่านบอกให้จับตามองสองเรื่อง
หนึ่งถ้ำกลางวันกับกลางคืนมืดเหมือนกัน
ฉะนั้นถ้าการไปช่วยเหลือกลางคืนกับกลางวัน
มืดเท่ากันแต่การเข้าไปกลางคืน
กว่าจะนำเด็กออกมาได้ ก็เป็นกลางวัน
สะดวกในการขนย้ายถ่ายเทบริหารจัดการ
ถ้าเข้าไปกลางวัน กว่าจะออกมาได้เป็นกลางคืน
มืดทุกอย่างก็ไม่สะดวก

เพื่อจากนี้ไปไม่กี่ชั่วโมง
อาจจะมีปฏิบัติการเกิดขึ้นก็ได้
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นาน
น้ำท่วมมากฝนตกหนัก

ตรงที่เนินนมสาวที่เด็กอยู่ สิบสาม ชีวิต
กับเจ้าหน้าที่สามคนขณะนี้

น้ำจะท่วมมิดไปเลยจนกระทั่งอยู่ไม่ได้

นี่คือคำตอบจากคุณดำรงพิเดช

ผมคิดว่าคนไทยก็เสียใจ
กับการจากไปของจ่าสมานกุนันกันมาก
คนที่มีจิตวิญญาณของคนกู้ภัยเหมือนกันหมดครับ
คือมีจิตวิญญาณที่จะทำเองโดยไม่มีใครสั่ง

จ่าแซมหรือจ่าสมานเนี่ยเป็นอดีต

แต่เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นท่านก็ไป
แล้วก็สองจิตวิญญาณของคนกู้ภัยเหมือนกันหมดคือ
มีคนรออยู่ที่ไหนไปที่นั่น
ฉะนั้นการจากไปของจ่าสมานเป็นการ
จากไปที่คนไทยเสียใจครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวเขา
ไทยรัฐมีบทกรอนบทหนึ่งที่จะมอบให้กับ
จ่าสมานหรือจ่าแซม
คนซึ่งเราเรียกได้เลยล่ะครับว่าเป็นวีรบุรุษ

หมดหน้าที่ที่ได้รับแล้วครับนาย

เขาไม่ได้ดังใจหวัง
ทรนงว่าตัวเองมีพลังแต่พลาดพลั้งหมดอากาศขาดหายใจ
ดังดาวตกเดือนดับลาลับโลก
มีข่าวร้ายเศร้าโศกมาซ้ำใหม่
จ่าสมานกุนันพลันจากไปเศร้าสะเทือนหัวใจไปตามกัน

เลือดนักสู้คนกู้ภัย
มีคนรออยู่ที่ไหนไปที่นั่น
ถ้าไม่เสี่ยงไม่สู้กู้ไม่ทัน
จึงต้องพร้อมประจันอันตราย
วีรบุรุษลาลับกลับไปบ้าน
กลับไปสู่เท่าฐานศูนย์สลาย
เธอจะเป็นตำนานลูกผู้ชาย
ว่าเธอยอมกล้าตายเพื่อช่วยคน
แด่คนกู้ภัยครับ

หวังให้ใครจดจำ
แม้ยากเย็นแค่ไหน
ไม่เคยบ่นสักคำ
ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคน
ดีไม่มีวันตาย